คุณผู้ชมคะคนเรานะคะถ้ารักชอบอะไรอยากได้อะไรเนี่ย
ทุ่มเทยอมเบียดเสียดยอมไปต่อแถวยอมร้อน
เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา ถวายชีวิต
โอ้โหคนต่อคิวแทบจะพังร้านเพื่อให้ได้รองเท้าผ้าใบที่อยากจะได้
คราวนี้มาอีกแล้ว ค่ะ ใช่เมื่อวาน นี้ต้องบอกว่าแม้อากาศจะร้อนขนาดนี้
เรียกได้ว่าห้างเกือบจะแตกแล้วก็มีประเด็นดราม่าต่อเนื่อง
บนโลกโซเชียลด้วยระหว่างติ่งรองเท้าและติ่งเกาหลีอ่าจะเป็นยังไง

คุณเข้าไปตั้งแต่ตีห้านะ เริ่มเนี่ยตั้งแต่ตีห้าไปไปรอคิว
มีความ ดิฉันก็อยากจะไปแต่ว่าติดภารกิจ
คือเขาจำกัดใช่ไหมจำกัดจำนวน
ใช่คือเหมือนกับว่าของมันก็ไม่ได้มีเยอะมากเข้ามาน้อยแล้วสวย
แล้วราคาก็คือซื้อได้ค่ะราคาไม่ได้พุ่งสูงมาก
รอกันเป็นครึ่งข้อนวันนะต่อแถวกัน
เตรียมตัวกันตั้งแต่เมื่อวานถึงเมื่อวานซืน

การวางจำหน่ายในรอบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการจัดระเบียบการเข้าซื้อใหม่
ก็มีคนมารอต่อคิวซื้อเป็นจำนวนมากหลายร้อยคนเลยทีเดียว
แต่เขาได้บทเรียนจากครั้งที่แล้วไงก็เลยพยายามที่จะแบบจัดสรรให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
โดยวิธีการเป็นแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าผู้ที่ต้องการจะซื้อเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อน
และเมื่อถึงคิวก็จะมีการตรวจบัตรประชาชนเพื่อยืนยันสิทธิ์
โดยจำกัดการซื้อเพียงคนละหนึ่งคู่เท่านั้น
ซึ่งหลายคนเนี่ยยืนเลยนะยืนขาแข็งรับบัตรคิวก็ไม่ไปไหน
ต่อคิวนานกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยทีเดียว ค่ะ
กลายเป็นเทรนด์ประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ
โดยก็มีผู้ใช้แฮชแท็กนี้ไปกว่า ห้าหมื่น ครั้ง
ท่ามกลางกระแสความยินดีของเหล่าแฟนคลับ sneaker
มีการปะทะคารมกันด้วยค่ะระหว่างเหล่าแฟนคลับเกาหลี
คือถ้าใครเล่นทวิตเตอร์บ่อยเนี่ยจะทราบกันดีว่าพื้นที่

เป็นคนที่ชื่นชอบเกาหลี หรือถ้าเราเรียกกันว่าติ่งเกาหลีนั่นแหละ
ชอบโอปป้าชอบเอ่อ Girls' Gen อะไรก็ว่ากันไปชอบหลายกลุ่มนะคะ เขาก็มาแขวะแขวะแซะแซะกันใน Twitter เล็กน้อย ผ่านแฮชแท็กนี่แหละค่ะ Adidas เอ็น เอ็ม ดี นะคะ เริ่มจากมีผู้ไปต่อว่า
บอกว่าถ้าพ่อแม่ป่วยจะมานั่งเฝ้าแบบเฝ้ารองเท้าหรือเปล่า บ้างก็บอกว่ารองเท้าดูหน้าตาธรรมดา ไม่เห็นคุ้มค่ากับราคา
แล้วก็เวลาที่ต้องไปนั่งต่อแถวรอ
สาวก sneakers อ้าว ฉันชอบของฉัน อ้าว

ก็เกิดปะทะคารมกันนะคะนี่คุณมีรองเท้าของคุณ
เรามีศิลปินของเราก็เหมือนเหมือนกันค่ะ
อยากให้คนไทยเข้าใจก็โต้กันไปโต้กันมา
ว่าแบบเอ้ยคือ sneaker สาวก sneaker อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า

ต่างกันยังไง นั่งรอเสียบัตรอะไร
คือเหมือนเขาก็มองว่ารองเท้าได้มา

แต่เหมือนศิลปินมาไปรอดูก็ได้แค่ดู
ใช่ แหมแต่ความรักความชอบมันห้ามกันไม่ได้นะ
คือมันแล้วแต่คนไง แล้วแต่จริงๆ

ปะทะคารมกันไปมาผ่านทันแฮชแท็กนี้ด้วยนะคะ
ก็ทำให้แฮชแท็กนี้เนี่ยโด่งดังขึ้นอีก

ผลสุดท้ายก็นั่งตักแดดกินนอนตามทางเดินเหมือนกัน
สาเหตุมาจากความติ่ง

ถ้าเขายินดีเขาเต็มใจก็เป็นความสุขเล็กนะคะ
หลายคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นไม่ค่อยรู้จักอะไรขนาดนั้นนะคะ
เป็นรองเท้าที่ได้ต้นแบบจากการดีไซน์จากรองเท้า

ก็คือการผลิตในจำนวนจำกัด
ทำให้เป็นที่ต้องการของผู้ที่สะสม

ก็มีคนไปเข้าคิวหรือว่าเข้าแคมป์รอคิวกันทุกครั้ง

คือไปปักหลักรอเลยนะ

ก็พอซื้อหาได้ไม่ได้แพงมากแต่หายาก
แต่ว่าอย่างรุ่นก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นกันเรื่องที่
แทบจะพัง แทบจะพังกันจนเขาต้องบอกว่าปิดก่อนวันนั้นวันนี้ไม่ขายแล้ว

เพราะว่าดันกันเบียดกันจนคนเป็นลม
อันนั้นเนี่ยคือราคารองเท้ามันสูงมาก

แต่ว่าวันนั้นที่เอามาขายเนี่ยราคามันถูกกว่าไง

แต่หายากจำนวนจำกัดคนที่สะสมเขาก็อยากจะได้

เชื่อว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีขายในโลกโซเชียล
บางคนก็ซื้อมาแล้วก็ขายต่อในราคาที่แพงขึ้น

เป็นแบบนั้นจริง แต่คนที่ชอบเขาก็ยอมจ่ายเงินนะ

ถ้าแพงมากก็ไม่ไหวมั้งคะ

สูงอยาก แล้วถามว่าซื้อไหมซื้อใส่ไหม

หญิงต้องใส่ส้นสูงน้องมิ้น

ส้นสูงสะให้ผู้หญิงสวยขึ้นจริงนะ